มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เมื่อออกจากโรงพยาบาลปุ๊บอย่าบอกว่ากลับมาบ้านเจองูอีกนะ

มีครับช่วงตอนนั้นที่ผมกลับมาถึงบ้านนะฮะ

ก็ไปนอนพักอยู่บนบ้าน
แล้วก็ ช่วงหัวค่ำเย็นนะ
มีพี่หน้าบ้านเขามาเยี่ยม
ทีนี้ก็เลยไปเจองู
ช่วงเย็นนะ ครับโพเพเนี่ยสักประมาณ มืดหน่อย เย็นนะ

โอเคลงไปส่งปุ๊บเจออีกเจออีก

แล้วมีดอกจันทร์อยู่ที่หัวหมด งูเห่า

นี่คือเหตุการณ์ติดติดติดติดกันสามเมษา
โดนฉกสิบสี่เข้าโรงพยาบาล
สิบห้ากลับมาคุณโดนงูอีกแล้ว

ครับ ตัวที่สองที่คุณฆ่าแล้ว ครับ

วิ่งเข้ามาดูเฮ้ยใช่ใช่ใช่พวกเราก็เลยมาดูว่ามันมัน
มันโผล่ขึ้นมาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่กลัวมากบอกตรง เพราะว่าพี่ก็กลัวงูนะคะ ก็พยายาม
เวลาไปไหนกลางคืนพี่พี่ก็ไม่ค่อยกล้าออก
คิดว่ามันคงมีโพรงอยู่แถวนี้นะคะ ถ้าถ้

แต่ก็ก็ไม่ทิ้งเรื่องเรื่องเรื่องไสยศาสตร์อะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ช่วงกลางคืนผมก็เลยต้องดูว่าบริเวณบ้านมีงูหรือเปล่า
ยังไม่คิดถึงเรื่องอื่นเหนือธรรมชาติ

ตอนนั้นคุณเจองูสามตัวแล้ว
มีคนเคยมาทักคุณแล้ว ว่าที่นี่มีงูเจ้าที่อยู่
ใช่ใช่ครับมีเหมือนคล้ายร่างทรงอะ เขา อืม
เขามาเขามาหาผมเลยบอกว่า
งูที่คุณตีไปน่าจะเป็นงูเจ้าที่นะเนี่ย

ผมก็รู้สึกตอนนั้นอะ เอ๊ะ เอกใจไหม
ก็เอกใจว่าเอ๊ะทำไมผมตีงูตีงูมาได้

เห็นบอกก่อนนั้นคุณเคย เห็นงูเห่าตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ประมาณสักก่อนก่อนหน้าสักสามสี่เดือนหรือไงเนี่ย
ผมเคยกลับมากลางวันเนี่ย

หลังบ้านมันมีเหมือนคนเดินหรืออะไรอย่างนี้แก๊ก
ผมก็เลยใช้บันไดปีนขึ้นไปปุ๊บอ้าว
หลังบ้านไอ้ที่มันมีดงลกอะ
เขาก็บอกเขาไม่ว่างบอกว่าดูไปก่อนที่อะไรอย่างนี้เราก็หาไม้หรืออะไรนั่นไปก่อน
ตอนนั้นคือไปทักไปทักว่าอยากจะเอาคนมาจับงูตัวเนี้ย ผมไม่ได้
คือก่อนที่เกิดเรื่องเนี่ย คุณไปบอกว่าคุณอยากจะจับงูเห่าตัวเนี้ย ใช่ครับ
ตั้งแต่นั้นมันก็เลยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านคุณเลย
เพราะว่าตอนแรกคุณก็ไม่ได้นึกถึงงูตัวใหญ่ตัวนี้หรอก
บังเอิญว่าร่างทรงคนนั้นเข้ามาทักว่าอาจจะเป็นงูเจ้าที่ก็ได้
คุณก็เลยอ๋อเมื่อสามสี่เดือนก่อนเคยเจองูเห่าอย่างนี้อย่างนี้
ครับครับ แล้วก็อยากจะจับเขา ถูกไหมฮะแต่ว่าจับไม่ได้
คืนนั้นเดียวคืนเดียวกันนั้นเลยเนี่ยคุณฝัน ถูกไหมฮะฝันว่าอะไรฮะ ใช่ ครับ
ฝันบริเวณหน้าบ้านผมกลางคืนเลยนะฝันว่ามีงูอะ มีงูตัวใหญ่อะ
แล้วก็แผ่แม่เบี้ยขึ้นมาแล้วก็แลบลิ้นแล้วก็ตาเนี่ยมองเขม่งเลย
แล้วก็มีเสียงออกมาว่า ทำไมต้องไปฆ่า ลูกของเขาด้วยลูกของแคปมาหา

ใช่ครับแล้วก็เขาบอกว่าทำไมต้องไปฆ่าลูกเขาด้วย
เพื่อที่จะมาหาอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับไปบำเพ็ญอะไรก็สักอย่าง
บำเพ็ญ เห็นบอกงูนี่ตัวใหญ่เท่าต้นมะพร้าว

ฝันคุณได้ยินเสียงงูคุยกับคุณเลยเนี่ย

บอกว่าทำไมต้องมาฆ่าลูกเขาด้วย เขาแค่ขอทางผ่านมาแค่นั้นเอง ครับ
ใช่เพื่อที่จะมาหาอาหารทานเสร็จแล้วเขาก็จะไปจะไปต่อ
เขาจะไปที่บ่อน้ำข้างหลังบ้านจะมีบ่อน้ำใหญ่อยู่

ตกใจตื่นตอนเช้าขึ้นมาทำยังไง

มาเล่าช่วงเช้านะครับ

งูตัวใหญ่จะมาเอาชีวิตผม
ช่วงนั้นมันจะฝันตรงกับผมเลยครับ
คือฝันเหมือนกันเลยครับเดี๋ยวไป
วันนี้แฟนของคุณสมชายก็มาอยู่กับเราด้วยสวัสดีครับ

วันนั้นคุณสมชายต้องไปอยู่ที่ทำงานแหละ

แต่เขากลับมาปุ๊บสิ่งที่คุณฝันคือฝันว่ายังไงบ้าง

เราก็ฝันเห็นว่ามีงูสองตัว จ้องหน้าเราเหมือนจะเอาชีวิตเราเนี่ย

ใหญ่มากก็คือชูสองตัวเข้าหาเราอย่างนี้
ซึ่งเราก็กลัวในความฝันเรากลัวเราก็เดินถอยหลัง
ถอยหลังหนีเขาก็ตามมาจ้องอย่างเดียว
เราก็เอ๊ะพอเช้าตื่นมาสงสัยเราจะคิดมากเรื่องงู

ได้แต่จ้องจ้องเหมือนกับจะกินเราอย่างนี้
ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้อยู่บ้านหลังนี้เคยฝันเห็นงูมาก่อนไหมฮะ

ก็คิดว่าเราคงคิดมากตีงูมาสองสามวันแล้ว
คงจะคิดเองฝัน เองเรื่อยเปื่อย อืม

พอแฟนกลับมาแฟนกลับมาปุ๊บก็เล่าให้แฟนฟัง

คือตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่ฝันก่อน
แล้วหนูก็ตื่นมาหนูก็เดินไปหาพ่อ
หนูก็บอกว่า พ่อเมื่อคืนหนูก็ฝันเหมือน
หนูฝันว่ามีงูตัวใหญ่มาอยู่ที่หน้าบ้าน
แล้วเขาก็มาบอกว่าฆ่าเขาทำไม
เขาไม่ได้จะมาทำอะไรซะหน่อย
อะไรอย่างเงี้ย ฆ่าลูกเขาทำไม ใช่
พูดตรงกันกับที่มาเข้าฝันพ่อเลยเหรอ
แล้วหนูก็ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าพ่อฝันเหมือนกัน

หนูก็เลยเล่าให้พ่อฟังก่อน
แสดงว่าพ่อแม่ลูกทั้งครอบครัวฝันเหมือนกันหมด
ว่างูเข้ามาถามว่าฆ่าเขาทำไม
คือพ่อกับลูกในฝันเหมือนกันว่างูถาม
แต่แม่เนี่ยไม่ได้พูดงูไม่ได้พูดอะไร
แค่มาจ้องหน้าเฉยถูกไหมฮะ โอ้โห ใช่
เมื่อคุยกันในครอบครัวแล้วความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
คุณรู้สึกยังไงพอสามีกลับมาบอกเนี่ยว่าฝันเห็นงูตัวใหญ่แล้วก็ฝันตรงกันในวันเดียวกันเนี่ย เริ่ม
เริ่มเชื่อแล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้าก็มีคนทักว่าเราไปตีงูเจ้าที่เขาหรือเปล่า
เขาถึงได้มาอาฆาตเราอย่างนี้ ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะเชื่อแล้ว
แล้วทางลูกสาวล่ะลูกเชื่อไหม ก็

เมื่อในความฝันทั้งภรรยาของคุณลูกสาวของคุณฝัน
สิ่งที่คุณคิดอยู่ในหัวคุณตอนนั้นคืออะไร
ตอนนั้นผมคิดเลยแป๊บผมจะทำยังไงดี

ผมก็คิดอยู่นานตอนนั้นผมเศร้ามากเลยว่า
เอ๊ะ ถ้าถ้าผมเป็นอะไรไปตอนนี้

สมมุติว่าถ้าเป็นงูเจ้าที่จริงๆผมเนี่ยไม่

เห็นว่าบ้านของคุณเนี่ยพวกคุณภาวะกันไปเลยล่ะ

ถึงขนาดจะต้องรื้อทำความสะอาดบ้านใหม่หมดเลย

ช่วงที่ลื้อผมเริ่มตั้งแต่เก็บของต่าง
พวกรังพวกขยะรอบบ้าน
แล้วก็ผมก็จะมีการป้องกันงูก็คือ

เดียวกันเอาสารเคมีมากันไว้ไม่ให้งูเข้าบ้าน
แต่เรื่องมันไม่วิทยาศาสตร์เกิดขึ้นหลังจากนี้คือยังไงฮะคุณหนุ่ม
ตอนนั้นเนี่ยคุณเลยไปขอให้เพื่อนเนี่ยนะฮะมาช่วยไล่งู